เราชอบมีการพูดคุยติดตลกกับเพื่อนว่าแบบอุ้ยชอบคนไหนตีหัวลากเข้าห้องเลย
เหตุการณ์ล่าสุดนี้ค่ะสามีภรรยาตีหัวลากเข้าห้องเหมือนกัน
แต่คราวนี้ตายนะคะผัวตั้งวงเล่าดื่มกับเพื่อน
เมียไม่ได้ดื่มแต่ทะเลาะกับเพื่อนผัวในวงเล่า
ทะเลาะกันเสร็จผัวคว้าไม้ตีเมียแล้วลากเข้าห้อง
เป็นศพแบบนี้เลยค่ะหลายคนตกใจนะคะว่าโอ้โหเกิดอะไรกันขนาดนี้
นี่ตำรวจสภศรีประจันทร์เขาได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลศรีประจันทร์นะคะ
ว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็เสียชีวิตก็เลยไปตรวจสอบ
ผู้ตายคือนางสาวประจบสุภรัฐอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
สภาพศพเนี่ยมีรอยเขียวช้ำที่ลำตัวซี่โครงหักถึงห้าซี่นะคะ
ที่หน้าที่หัวที่หูเนี่ยมีแผลถลอกต้นแขนขวาช้ำ
แล้วก็มีรูเหมือนถูกของแหลมเล็กเหมือนตะปูแทงด้วยค่ะ
เบื้องต้นนายวิชิตสามีของผู้ตายแล้วก็เป็นคนเดียวกันกับที่พาภรรยามาส่งโรงพยาบาล
ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุชวนภรรยากับเพื่อนข้างห้อง
ซื้อเนื้อหมูมาย่างกินกันที่หน้าห้องเช่าแล้วก็ตั้งวงดื่มเหล้ากัน
ระหว่างนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ภรรยาบ่นว่าร้อนแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำในบ้าน
เห็นผ่านไปนานภรรยาไม่ออกมาสักทีผิดปกติเลยไปดู
เห็นภรรยานอนแน่นิ่งอยู่ในห้องน้ำก็เลยลากออกมาที่หน้าห้อง
แล้วก็ตักน้ำราดตัวให้ฟื้นปั๊มหัวใจแล้วพามาส่งโรงพยาบาล

มาดู เขาก็ดูเขาก็นอนในห้องน้ำ แล้ว เห็นเมียนอนอยู่หรือว่ายังไง เออผมก็ปั๊มผมปั๊มผมเรียกคนข้างนอก เรียกให้มา เรียกให้มาช่วยก็ไม่มีใครมาคิดว่าเล่นละคร
ทีนี้เขาบอกว่าเขาเจอภรรยาที่ในห้องน้ำฟุบลงไปแล้ว
ร้องไห้ด้วยนะคะเนี่ย แต่ตำรวจบอก
ภรรยาจะฟุบยังไงซี่โครงหักตั้งห้าซี่
แถมฟังไปฟังมาเนี่ยผู้กำกับการสพศรีประจันทร์บอกว่า
วิชิตให้การมีพิรุธอะเลยพาไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุในห้องพักไหนเล่าใหม่สิยังไงนะ
ขอไปดูที่ห้องหน่อยพอไปดูโอ้โห
ในห้องน้ำที่บอกภรรยาหายเข้าไปคนเดียวนานนั่นนะคะ
ข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อยเหมือนมีสมรภูมิรบเกิดขึ้นในนั้น
ยังไงอย่างนั้นเลยพอไปถามเพื่อนร่วมวงที่บอกว่า
เป็นเพื่อนข้างบ้านที่ตั้งวงเล่าด้วยกัน
เพื่อนบอกว่าเขาทะเลาะกัน
ผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยแล้วชอบทำร้ายร่างกายกันด้วย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นวันหยุดของนายวิชิต
วิชิตเลยชวนเพื่อนข้างห้องตั้งวงดื่มเหล้าแต่เช้า
ตกบ่ายทะเลาะกันกับ เพื่อนข้างห้องที่ร่วมวงดื่มเหล้าด้วยกัน
คนทะเลาะคือนางสาวประจบคือเมีย วิชิตไม่พอใจ ครับ

ไม่พอใจอะไร คว้าไม้ระแนงอะค่ะไม้ระแนงยาวเมตรหนึ่งอะฟาดภรรยาเข้าไปแล้วกระชากแขนเข้าไปในห้อง

เห็นวิชิตกำลังปั๊มหัวใจผู้ตายอยู่หน้าห้องน้ำค่ะ
แม่ง

เออ

แล้ว ดึง

ช่วยหน่อย ครับผม

โอ้โห ปั๊ม แล้วเนี่ยที่รอยแตกเนี่ยคือใช้อะไรตี

ลมแตกเนี่ยมึงใช้อะไรตีก่อนตอนแรก มึงใช้อะไรตี
เนี่ยเขาบอกเขาก็ลากเมียออกมาตรงนี้ปั๊มหัวใจอย่างนี้

เพราะว่าวิชิตก็บอกว่าวิชิตไม่ได้ทำร้ายภรรยาจริง
แต่เพื่อนบอกวิชิตเอาไม้ตีภรรยาเลยแล้วลากเข้าห้อง
เบื้องต้นตำรวจตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายนะคะ

วัดปริมาณแอลกอฮอลสองร้อยหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ

เบื้องต้นตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบพยานแล้ว
ตำรวจบอกว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อย่างที่วิชิตกล่าวอ้างแล้วแหละ
และยิ่งดูจากสภาพศพของภรรยาแล้วเนี่ย
ซี่โครงหักห้าซี่เนี่ยมันเกินกว่าแค่ตีนะ
ทีเดียวมันจะหักได้ห้าซี่ขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไว้ก่อนนะคะ
ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็เสพยาเสพติดค่ะก็คุมตัวดำเนินคดีแล้ว
แล้วก็จะมีการควบคุมไปสอบประคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนร่างผู้ตายส่งไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวศแล้วนะคะ